รัฐสภาฝรั่งเศสผ่านมติการประกาศขยายเวลาภาวะฉุกเฉิน
หลังจากเกิดเหตุการณ์โจมตีกรุงปารีสตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนของปีที่ผ่านมา
โดยขยายออกไปอีกสามเดือนครับถึงแม้มีการคัดค้านจากสหประชาชาติก็ตาม
สภาพผู้แทนราชดรของฝรั่งเศสมีมติด้วยคะแนนเสียง สองร้อยสิบสอง ต่อ สามสิบเอ็ด เสียง
เห็นชอบขยายการประกาศภาวะฉุกเฉินออกไปอีกสามเดือนครับ
โดยมติดังกล่าวได้รับการรับรองจากวุฒิสภาแล้ว
ส่งผลให้ประกาศภาวะฉุกเฉินจะมีผลบังคับใช้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมนี้
ฝรั่งเศสประกาศภาวะฉุกเฉินหลังเกิดเหตุโจมตีกรุงปารีสนะครับ
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนของปีที่ผ่านมา ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งร้อยสามสิบ คน
โดยกลุ่มรัฐอิสลามในอีรักษ์และซีเรียหรือว่าไอซิสอ้างอยู่เบื้องหลัง
ซึ่งนายเรกน่ากาเซเนิฟนะครับรัฐมนตรีมหาดไทยของฝรั่งเศสก็กล่าวต่อสภาว่าภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายยังคงมีอยู่
จำเป็นต้องขยายภาวะฉุกเฉิน
โดยระบุว่าการประกาศภาวะฉุกเฉินนั้นทำลายเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชน
ทำการแสดงที่โรงละครโอลิมเปียในกรุงปารีสของฝรั่งเศส
ถือว่าเป็นการแสดงในกรุงปารีสครั้งแรกของวงดนตรีดังกล่าว
หลังเกิดเหตุโจมตีเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้น
ซึ่งเป็นจุดที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดจากเหตุโจมตี
ขณะที่การแสดงเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีผู้รอดชีวิตจากการโจมตีที่โรงละครมาตะครองเข้าชมด้วย
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ครับ